คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นดราม่านี้หน่อยค่ะ

คราวนี้เป็นชุดผ้าลายบาติกที่ต้องใส่ทุกวันศุกร์ค่ะ

ผู้ปกครองเขาบอกว่าเนี่ยชุดผ้าลายบาติกนอกจากเสื้อแล้ว

เงินที่ต้องจ่ายเนี่ยเป็นพันนะ
แล้วบางคนนะคุณต้องไปกู้หนี้นอกระบบมา
เพื่อมาซื้อชุดบาติกให้ลูกได้ใส่ทุกวันศุกร์ไปโรงเรียน
คือเข้าใจนะว่าเป็นผ้าพื้นถิ่นผ้าพื้นเมือง
ส่วนใหญ่หน่วยราชการก็ใส่วันศุกร์กันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ผู้ปกครองบางท่านไม่มีเงินเหลือพอ
ใช่แล้วผู้ปกครองบอกว่าอันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบตลอดเลย
ต้องซื้อใหม่ตลอดเลยไม่มีเงินแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ฟังให้จบ
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ฟังในมุมของผอโรงเรียนด้วยนะคะ
มันกลายมาเป็นประเด็นร้อนจริงกับข่าวนี้
ผู้ปกครองออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ย
เขามีกำหนดให้เด็กใส่ชุดผ้าลายบาติก
แล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เดือดร้อน
เพราะว่าชุดผ้าลายบาติกที่โรงเรียนบังคับให้ใส่หนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ยนะ
จริงโรงเรียนเขาจะมีชุดลูกเสือชุดพละชุดนักเรียนอยู่แล้ว
นี่ต้องซื้อเพิ่มอีกถามว่าต้องใช้จ่ายเท่าไหร่เขาบอกเป็นพันเหมือนกัน
เสื้อเนี่ยตัวหนึ่งกว่าสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทยังมีกางเกงยังมีรองเท้าอีก
แล้วบางคนต้องไปกู้ตังค์มากู้หนี้นอกระบบมาเพื่อที่จะมาซื้อชุด
ทีนี้พอเรียนจบปีนึงต้องไปเรียนต้องซื้อใหม่อีก
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้แล้วค่ะ เราก็เลยถามทางด้านผอโรงเรียนเทศบาลสี่มหาราช อันนี้เป็นหนึ่งในโรงเรียนสังกัดเทศ
นะคะ ผอ.ครับวิรัตจุติประภาค ผอ.เออ ผอ.ชี้แจงว่าไงฮะ บอกแบบนี้ว่าจริงๆเรื่องชุดบาติกเนี่ยเป็นนโยบายของจังหวัดเลยขอความร่วมมือให้เด็กเนี่ยใส่มาเรียนทุกวันศุกร์ เพราะว่าผ้าบาติกก็จะรู้กันอยู่ว่าเป็นอัตลักษณ์ ของจังหวัดกระบี่ นี่ใส่มาเป็นสิบปีแล้วนะ ครับอืมครับ

ส่วนรูปแบบของเสื้อเนี่ยเป็นรูปแบบเดิม
คือลวดลายใช้เหมือนกันกำหนดให้ทุกโรงเรียนใช้เหมือนกัน
ไม่ได้เปลี่ยนลวดลายทุกปีตามที่มีการกล่าวอ้างแบบนี้นะคะ
ง่ายเด็กซื้อมาใส่ได้จนเรียนจบเลยค่ะ
ที่นี่ไม่มีครับไม่มีแล้วก็ไม่ได้เป็นความจริงว่า
มีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับแล้วก็เป็นลายเป็นเป็นรูปแบบผ้าบาติก

เด็กจะซื้อใหม่เมื่อข้าวใหม่ครั้งแรก
ถ้ายังใส่ได้อยู่ก็ใช้ได้จนจนจบ
จะนำเรื่องนี้เข้าไปว่าหารือว่า ในประเด็นเหล่านี้
ในอนาคตเราจะทำยังไงเราจะลดไหมตัดทนไหม
แค่คนสองคนบอกว่ามันไม่เหมาะแต่คนเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าเหมาะ

นี่แหละค่ะแล้วก็ทางผอบอกไงว่า
จำหน่ายให้ผู้ปกครอง สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนใครที่อาจจะฐานะไม่ค่อยดีโรงเรียนเขาช่วยนะคะ
คือให้เรียนฟรีด้วยแล้วก็แจกเสื้อแบบนี้ให้ฟรี
แต่ก็จะต้องมีเกณฑ์การพิจารณาของทางคณะกรรมการสถานศึกษา
แล้วยิ่งช่วงโควิดเขาก็ลดค่าเทอมให้ครึ่งหนึ่งด้วย

ก็ชี้แจงมานะก็พร้อมจะช่วยนะอยากให้เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นนะนะ